ห้าธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่
พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
โอ้โหเห็นหน้าเราในวันอังคารแบบนี้อีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนว่าจะเจอกันในธีมนี้เลยค่ะ
ประหยัดจัดประโยชน์แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะจะเป็นอะไร
ต้องไขว่ต้องขวาต้องอ้อมมาขนาดไหนพวกเรานะคะ
ก็พร้อมจะสัญหามาหาคุณผู้ชมนะคะ
ถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็มีประโยชน์กับคุณผู้ชม
เราไม่พลาดที่จะเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ

ไม่ใช่ไม่ห้ามเหรอ ไม่ได้หาเสียงไม่ไม่ห้ามไม่ห้าม

นึกว่าเธอหาเสียงหรือไม่ก็นึกว่าเธอกำลังประกวดนางงามจักรวาลทำเพื่อโลก

แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องมาปรึกษาแอร์นิดนึง

ที่เราบอกคุณผู้ชมว่าการปีนเขาไง

ของประดับตกแต่งเอ่ยผ้าม่านเอ่ยรูดลงมาหมดเลยเธอ พังหมดเลยเธอ
พังหมดเลยใช่ไหมแล้วฉันต้องซื้อใหม่เนี่ยฉันเซ็งมาก

ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย
เราจะมาสรรสร้างของตกแต่งบ้านบนฝาผนังให้เพื่อนค่ะ
ได้มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆขึ้นไปแปะแทนแบบประหยัดสุดๆไปเลย
ดิไม่ต้องซื้อใหม่เลยเหรอ อย่า จริงดิ ประหยัดสุด คุณไม่ต้องซื้อใหม่

ว่าแต่ของอร่อยหลักสิบล่ะคะมีอะไรบ้าง
Yeah. แต่ว่ามันไปด้วยกลิ่นอายของความ art
เขาเรียกได้ว่าเปิดให้ชมศิลปะและดื่มดำกาแฟรสชาติที่อร่อยไปพร้อมๆกัน
สายอาร์ตอย่างเรานะคะไม่ควรพลาดกับที่นี่เลยค่ะ
อยากแค่ชื่อก็แบบดูเก๋ๆแล้วอยากไปมาก
ใช่แล้วดื่มกาแฟไปชมงานอาร์ตไปด้วยอะไรจะเพลิดเพลินขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าเราไปฟินกับโฮเมคก่อนได้ไหม?

ฉันอยากเอาของไปติดผนังบ้านฉันคืนแล้วเนี่ย

สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด

อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าสวยประหยัดฉบับโฮมเมดในวันนี้เนี่ย
เราจะมาทำภาพติดผนังจากเศษผ้ากัน
บ้านฉันก็จะมีภาพติดผนังแล้วเหมือนเดิมใช่ไหม
ถูกต้องขอบอกว่างานนี้เนี่ยเก๋ไก่สไลเดอร์

ก่อนที่เราจะไปฟินกับการทำภาพตกแต่งผนัง

กาวสำหรับงานเดคูพาจ

อุปกรณ์พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ

ต้องตัดโฟมเป็นรูปทรงที่ต้องการหลายขนาดแบบนี้
หลังจากได้โฟมแล้วก็มาต่อกันที่ตัดเศษผ้า

แต่ต้องตัดให้ใหญ่กว่าแผ่นโฟมนะคะ
จะได้เหน็บเข้ามุมได้อย่างสวยงาม
ตอนนี้สองสาวของเราก็ขมักเขม้นกับการตัดผ้าสุดๆ โดยเฉพาะสาวปุยที่คงอยากจะซ่อมผนังห้องให้เสร็จไวๆใช่ไหมล่ะคะ
เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ทากาวบนโฟมแล้วติดผ้าลงไปให้เรียบร้อย
แต่ถ้ากลัวว่ากาวจะติดแล้วไม่อยู่ ก็เสริมทับความแน่นด้วยกาวสองหน้าเข้าไปอีกรอบ รับรองว่าอยู่ชัวร์ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยนะคะมีไอเดียเก๋ๆเช่นที่บ้านมีเศษกระดุมเหลืออยู่
มีเลื่อมหรือว่าจะเป็นดอกไม้ แห้งแล้วมีอะไร อีกไหมปุยดอกไม้ แห้ง อืม
ก็จริงแล้วเนี่ย อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่า มันสามารถเอามาประดับตกแต่งบ้านได้ อะไรก็ได้

ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลองไปแปะผนังให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะคะว่าออกมาแล้วจะสวยขนาดไหน

เอามาให้หมดเลยที่เราทำเอาไว้

หลังจากแปะเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาจัดวางบนผนังตามใจชอบได้เลยค่ะ
นี่ เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อย งามงด งามงด เป็นยังไง

ถูกต้องค่ะนี่ไงจากผนังพัง
ผนังธรรมดาก็ดูเก๋กู๊ดขึ้นมาได้นะคุณผู้ชม

ที่เอาไอเดียแบบนี้มาช่วยฝรั่งบ้าง

สำหรับงบประมาณในการทำภาพตกแต่งผนังจากเศษผ้าเหลือใช้ก็คือ

โฟมใช้ไป หนึ่งร้อย บาท
เก้า สามสิบ บาท
กาวสองหน้าแบบหนา สี่สิบสอง บาท
วันนี้เราสวยประหยัดกันในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทค่ะ
นี่ไงเราได้ผนังใหม่แล้วค่ะเรียบร้อย
ประหยัดได้ในราคาไม่กี่ร้อยบาทนะคะแถมไม่ได้ทำเองเนี่ยเพิ่มคุณค่าทางจิตใจด้วยนะเธอ

ถูกต้องไงปานีตค่ะแล้วเราก็ถ่ายรูปส่งไปให้น้องมิ้นดูแล้วด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ภาพของเราเนี่ยนะคะ กับภาพติดผนังของที่พักหลักร้อยของน้องมิ้นเนี่ย
อันไหนจะเก๋ไก่สไลเดอร์กว่ากัน

ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ